แต่หกโมงมาก็มีแต่ข่าวเครียดนะ
เราพักใจพักอารมณ์กันหน่อยคุณผู้ชม
ผมพาน้องมิ้นกับคุณผู้ชมไปเที่ยวเขาใหญ่ดีกว่า
อะให้มันดูแบบเย็นสบายขึ้นมาหน่อย

ตากแดดแล้วก็ให้ชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย ชูหัวอีกทีชูหัวอีกที

เหลือสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ออกมาตะโกนคุยกับโขลงช้างป่า
ก็ออกมาห้าตัวออกมาหากินแล้วก็เดินเล่นอย่างสบายใจแหละครับ
อยู่ที่จุดชมวิวหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่
นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นไปดูไปถ่ายรูปกันนะ
นานนานจะได้เห็นกันแบบนี้นะครับขณะเดียวกันก็มีโครงช้างเจ็ดตัว
ออกไปเดินกินต้นไม้ใบย่าอยู่ที่ป่าเหมือนกันข้างทางขึ้นน้ำตกเหวนรก
ก็เนี่ยสบายใจเชิบทีเดียวนะฮะนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
เห็นก็ตื่นเต้นสิครับนะฮะก็เข้าไปถ่ายรูปเก็บภาพเอาไว้
บางคนก็ใช้ไม้เซลฟี่เก็บภาพตัวเองกับช้างอย่างประทับใจ
ไกลไกลพอเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามานะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
แม่ช้างจะพาลูกช้างออกไปหากินกิ่งไม้บริเวณป่าข้างทาง
ทางขึ้นน้ำตกเหวนรกเป็นประจำไม่ได้ดุร้ายอารมณ์ดี
แล้วช่วงนี้อากาศบนเขาใหญ่หนาวเย็นก็เลยเดินออกจากป่ามาหาไออุ่นนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นตัวกันแล้วก็ถ่ายภาพแบบนี้บ่อยนะครับ
ก็ต้องเตือนไว้นะพอเห็นช้างอย่าเข้าไปใกล้มากนะครับ